ส่วนสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมของนักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติไทย
ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีการผ่อนปนให้วอเล็กบอล
สามารถกลับมาออกกำลังกายหรือกลับมาเล่นกีฬากันได้
อาจจะต้องจัดการซ้อมกันแบบปิดก็ได้ค่ะ
เรื่องนี้เรืออากาศเอกจากสุวรรณโตเจริญ

สมาคมกีฬาวอเล็กบอลค่ะออกมาเปิดเผยนะคะตามมาตรการการผ่อนปรนระยะที่สองของรัฐบาล
แต่ว่าวอเล็กบอลยังไม่สามารถกลับมาแข่งได้
แต่ละสโมสรจึงไม่สามารถเรียกนักกีฬากลับมาฝึกซ้อมได้
ก็เลยมีแนวคิดที่จะฝึกซ้อมกันแบบปิดตามเงื่อนไขของรัฐบาล
โดยจะทำการตรวจโรคโควิดสิบเก้าก่อนที่จะเข้าแคมป์กัน
เพราะว่าสมาคมเขาก็เลยเห็นว่าณตอนนี้อย่างที่เห็นอยู่ก็คือ

แต่การฝึกซ้อมแบบออนไลน์มันทำได้เพียงแค่รักษาสภาพร่างกายของนักกีฬา
ไม่สามารถช่วยเสริมสร้างเรื่องทักษะและระบบทีมในสนามจริงได้
และถ้าหากว่าโควิดสิบเก้าในไทยยังไม่ดีขึ้น
สมาคมก็เตรียมแผนที่จะรองรับไว้สำหรับการฝึกซ้อมในระยะยาวด้วยค่ะ
หากในต้นเดือนมิถุนายนนะครับรัฐบาลผ่อนปลนมาตรการสำหรับวอเล็กบอล
ก็จะเป็นสิทธิ์ของสโมสรในการเรียกตัวนักกีฬากลับมาฝึกซ้อม
กำหนดไว้ช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับ
มาดูเรื่องราวของนักแบตบินตันทั้งในอดีตและปัจจุบันของไทยกันบ้างนะคะ
นำทีมมาโดยซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลชนะพร้อมด้วยน้องครีมบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์นะคะ
ไบร์ทสัพพันยูอวิหิงสาค่ะเขาก็รวมตัวกันนะคะ
แจกถุงยางชีพแล้วก็อาหารกลางวันให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
ที่วัดสุนทรธรรมธานนะคะหรือว่าวัดแคนางเหลิงค่ะ

กิจกรรมวันนี้มีพี่น้องทั้งในวงการแบตมินตันและก็นอกวงการที่มาช่วยเหลือกัน
อยากจะส่งกำลังใจให้กับประชาชนที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์

ซึ่งณตอนนี้จริงสถานการณ์เริ่มจะดูคลี่คลายแล้วนะคะ
แต่ว่าถ้ากลับมาแย่อีกครั้ง
ก็จะวางแผนกลับมาช่วยเหลือประชาชนในครั้งต่อไปด้วยค่ะ
จริงของก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ
ของประมาณทั้งหมดจริงๆคือยี่สิบอย่างต่อถึงถุงยางชีพนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าได้พี่น้องมาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ถือว่าเป็น มิตรภาพ
เป็นความอบอุ่นที่อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับประชาชน
ฝากถึงประชาชนแล้วก็แฟนกีฬาทุกคนนะครับ

ก็ยังต้องหมั่นดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเอง

ที่สำคัญที่สุดก็พยายามใส่แมส
แล้วก็ ยืนห่างกันด้วยนะครับผม

แม้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นวันนี้ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเลย
แต่กาดอย่าตกจริงเพราะว่าถ้าเราประมาท

ดูได้จากซูเปอร์แมนไปมอบของนี้

ใส่หมวกที่จำไม่ได้ใส่หมวกที่จำไม่ได้แน่นอนนะครับ